ไปดูเรื่องของนักเรียนกันหน่อย
นักเรียนที่ไม่อยากจะเป็นนักเรียนแต่อยากจะกลายเป็นนักเลง
ตีกันเหมือนเดิมค่ะไปดูดีกว่า
โอ้โหเรียบร้อยเลยรู้เลยแบบนี้
เห็นเลยนักเรียนเสื้อขาวที่ใส่หมวกกันน็อกแดงเหมือนเขาจะล้วงอะไรบางอย่างจากเสื้อด้วยนะ
นะ ดูดิ เอาดูว่าไป ลุมเขาอ้าวเข้าไปนี่แหละค่ะเขาบอกว่ากลุ่มนักเรียนชายสามคนไปรุมทำร้ายนะคะเป็นนักเรียนสถาบันเดียวกันอาวุธเหรอ อ๋อค่ะ
คือกลุ่มสามคนเนี่ยใส่หมวกกันน็อกใส่ยูนิฟอร์มชุดนักเรียนของวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่ง
บอกแบบนี้แล้วกันแต่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าแหละคงจะรู้ว่าที่จังหวัดไหนนะคะ
ระยองค่ะตีกันอยู่ตรงไหนหน้าสำนักงานที่ดินจังหวัดระยองนั่นแหละค่ะ
ข้างวิทยาลัยตรงนั้นเลยตำรวจเนี่ยสายตรวจผ่านมาพอดีเข้าไประงับเหตุค่ะ
ก่อนที่กลุ่มคนก่อเหตุจะวิ่งเข้าไปในวิทยาลัยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ
เมื่อวานนี้สักประมาณบ่ายสามโมงนะงานนี้มีคนเจ็บเลยอย่างที่เห็นเป็น
นักเรียนชายชั้นปวชค่ะปวชสองนะคะเป็นแผนกช่างก่อสร้าง
ถูกอะไรที่หัวเห็นไหมเลือดอาบเลยถูกตีด้วยท่อนเหล็กนะคะ
เขาบอกว่าแตกเลยนะแผลยาวห้าเซนติเมตร
เจ้าตัวบอกแบบนี้คนเจ็บนะผมจำไม่ได้เลยคนก่อเหตุเป็นใครอะ
อย่างนี้งั้นเดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อนก็แล้วกันถ้าแตกแบบนี้
ตอนนี้ทางวิทยาลัยควบคุมตัวคนก่อเหตุทั้งสามคนมาได้แล้วนะคะ
จะมีการสอบสวนและลงโทษตามระเบียบของวิทยาลัย
ส่วนทางคดีเดี๋ยวรอให้ผู้บาดเจ็บมาแจ้งความก่อนค่ะ
จะต้องเรียกผู้ก่อเหตุแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
สถาบันเดียวกันแท้เนาะ